นาฬิกาสิบนาทีคุณผู้ชมครับไปที่ศรีสะเกด
เด็กผู้ชายอายุหกขวบเองครับ
เพื่อนแกล้งแกล้งอีท่าไหนไม่รู้น้องตกใจ
น้ำลายฟูมปากเลยอยู่ในโรงเรียนฮะ
กู้ภัยรีบพาส่งโรงพยาบาลนี้ครับ
กู้ภัยมาเร็วจีเลยนะครับ
ล่าสุดข่าวดีฮะน้องอาการดีขึ้นแล้ว
ครับแล้วก็ออกจากโรงพยาบาลแล้วเอามาดูต้นเรื่องกันหน่อย
นี่เป็นเหตุการณ์ที่กู้ภัยครับกู้ภัยสว่างจิตจุดอำเภอขุนหาร
นำตัวน้องป๋ออายุหกขวบเป็นนักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ติดชายแดนนะครับที่อำเภอขุนหารจังหวัดศรีสะเกด
ส่งไปที่โรงพยาบาลขุนหารครับเพื่อให้แพทย์รักษา
เนื่องจากน้องป๋อมีอาการน้ำลายฟูมปากมาฟันหัก
แพทย์โรงพยาบาลขุนหารนำตัวน้องป๋อนะครับรักษาโดยด่วน
เบื้องต้นแพทย์พบว่าน้องมีอาการฟันโยกแล้วก็เจ็บที่บริเวณปาก
ล่าสุดนะครับอาการปลอดภัยแล้วออกจากโรงพยาบาลแล้วล่ะ
สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับน้องเล่าบอกว่า
ช่วงที่น้องกำลังเรียนหนังสืออยู่ที่โรงเรียนนะครับ
มีเพื่อนสองคนเอามือมาตบที่หน้าแล้วก็น้องเนี่ยล้มลงหน้ากระแทกพื้นฟันโยก
กระทั่งเลิกเรียนครับกำลังจะกลับบ้าน
ตอนมาถึงหน้าประตูทางออกแล้วปรากฏว่าเวียนหัว นะฮะ ค่ะ
สงสัยกระแทกตั้งแต่ตอนนั้นเวียนหัวแล้วล้มลงกับพื้น
รู้สึกตัวอีกทีอยู่โรงพยาบาลแล้วนะฮะ
และวันเกิดเหตุครูประจำชั้นก็ลาป่วยขึ้นมา
เพื่อนก็เลยแกล้งนะครับทีมข่าวไปที่โรงเรียน
โรงเรียนที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเขต
พื้นที่การศึกษาปฐมศึกษาศรีสะเกษ
เขตสี่แล้วก็พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย
แล้วก็ผู้ในการโรงเรียนคณะครูมาประชุมกันล่ะ

นายจิมจงทองคำวันท่านรองผู้อำนวยการ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาปฐมศึกษาศรีสะเกดเขตสี่

พบว่าป๋อถูกเพื่อนแกล้งนะทั้งแกล้งทั้งหยอกอะ
คือเด็กเล่นกันนะครับแต่ว่าคือน้องป๋อ
มีปัญหาเรื่องสุขภาพอยู่แล้ว
ผู้ปกครองทั้งสองฝ่ายก็พูดคุยทำความเข้าใจกัน
นะครับนายจำเรินแก้วมณีท่านภูมิในการโรงเรียน
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเด็กเล่นกัน
แต่ยอมรับว่าเล่นกันค่อนข้างจะรุนแรง
นอกจากนี้นะครับจะมีแนวทางช่วยเหลือเยียวยา

จากการประชุมผู้ปกครองที่ทั้งสองฝ่าย
คุยกันเมื่อกี้เนาะ ท่านบอกว่าเด็กเขาเล่นกัน
พอถามเด็กแล้วแต่เขาก็เล่นกันแบบรุนแรง
ว่างั้นนะก็สรุปมาก็พ่อกับผู้ปกครองทั้งสองฝ่าย
ก็นั่งคุยกันว่าเขาก็ขอโทษซึ่งกันและกันแหละครับผม
เป็นที่ห้องหลังเลิกเรียนแล้วเขาไปเป็นที่
เขาไป เป็นลมหรือชักหาวูบที่หน้าโรงเรียนที่หน้าประตูโรงเรียน

ว่าไม่ได้ว่าเป็นตอนที่ถูกทำร้ายไม่ใช่ครับ
ว่าเด็กก็อาจจะมีเขาเรียกว่าสะสมมา
แล้วก็เขาหยอกล้อกัน แล้วก็สองคนนี้ก็เป็นเพื่อนรักกัน นะครับแต่ว่า
อาจจะเป็นปัญหาสุขภาพของเขาก่อนหน้านี้นะครับ
แล้วก็ ผู้ปกครองก็เข้าใจกัน
อันนี้ก็คือเป็นมาตรการของของโรงเรียน
คิดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน
ที่เข้มข้นโดยเฉพาะเรื่องความปลอดภัย ในร่างกาย